คุณผู้ชมเมื่อวานนี้เป็นวันออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ
หลายคนปาดน้ำตาเพราะว่าไม่ถูกรางวัลลอตเตอรี่

แต่ถ้ามีสามีดีเนี่ยมันก็เหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะ
สำหรับแม่เนยโชติกาเองก็เหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่
เพราะสามีนางดีมากนอกจากจะหน้าตาดีแล้วใจยังดีอีกด้วยดูสิ
วันวาเลนไทยที่ผ่านมาคุณเนยได้อะไรรู้ไหมคะ
เครื่องเพชรชุดใหญ่ระยิบระยับวิบวับเหลือเกิน
ไพรส์วันแห่งความรักในปีนี้กันเลย
สาวหลายคนอิจฉากันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะคะ
แต่คุณเนยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าจริงเนี่ยเครื่องเพชรชุดนี้เธอสั่งของเธอเอง
แล้วมันก็มาส่งตรงกับวันวาเลนไทยพอดิบพอดี
คุณสามีเขาก็เลยปุ๊บปั๊บรับโชคเป็นคนควักกระเป๋าจ่ายให้เอง
รวบตึงมันทุกเทศกาลกันไปเลย
แตะเอียผ่านไปวาเลนไทยผ่านไป
ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ปล้นปล้นปล้นหลัวอยู่นางก็ปุบปับรับโชคไปได้ได้ทำการโอนเราปล้นก่อนแล้วเขาก็เปย์ เราปล้นก่อนเขาก็เปย์สายปล้นกับสายเปย์อยู่ด้วยกันก็เข้าคู่กันดีนะ ชอบคอนเซปต์มากจังเลยนะคะถ้าอนาคตมีสามีนะคะถ้ามีแฟนดิฉัน